ส่วนในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะคะ
บ้านหลังนึงเนี่ยเขาจัดงานเลี้ยงปีใหม่
เจ้าของบ้านก็ชวนเพื่อนชวนญาติอะไรมาเลี้ยงปีใหม่กันในบ้าน
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าภาพจัดงานนี่แหละ
เอาปืนจ่อเบ้าตาแล้วก็ยิงเพื่อนที่มาร่วมงานอยู่ในงาน

เรื่องต้นเป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้เมา
อารวาสอยู่ในงานเลี้ยงล้มโต๊ะคว่ำแก้วเครื่องแก้ว
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงเลยไม่พอใจ

แล้วก็คนที่ยิงกับคนที่ตาย
ก็เป็นญาติกันเป็นคนสนิทใกล้ชิดกัน
เป็นแฟนของญาติคนตายอะคนยิงอะครับ
จากเหตุการณ์ที่นายธีรพงศ์หมื่นศรีหรือเขียวนะคะ

ใช้ปืนจุดสามแปดจ่อยิงเข้าเบ้าตาเลยค่ะ
ยิงนายพงศักดิ์พันราอายุสามสิบสามปี
ที่บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดหมู่สอง
ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเหมือนกับว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยเขาไม่พอใจ
ที่ผู้ตายเมาทำตัวมีปัญหาในงานเลี้ยงเครื่องแก้ว
ลงพื้นถีบโต๊ะงานเลี้ยงล้ม
พอยิงเขาเสร็จเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุก็ขับรถเก๋งหลบหนีไปนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ไปที่วัดเฉลิมพรมเขตหมู่หนึ่งตะมนต์เขาดิน
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายพงศักดิ์
นักข่าวของเราก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตคือนางกฤษทรายทองหย่อนอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
ซึ่งภรรยาของผู้เสียชีวิตก็อยู่ในคืนวันเกิดเหตุด้วย
ซึ่งบรรยากาศงานศพญาติญาติต่างก็คุยกันเรื่องนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าจริงแล้วเนี่ย
คนก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยเขารู้จักกันดีขนาดไหน
ภรรยาของผู้ตายก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนรู้จักกันดีนะคะ
เพราะว่านางสาวดาราพรแก้วเกร็ดอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แฟนของคนก่อเหตุเนี่ย เป็นญาติของผู้ตาย
ซึ่งในคืนนั้นก็นั่งดื่มกินกันอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะคะ
นายสุชาติแก้วเกรดอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นพ่อตาของคนก่อเหตุ
ก็เป็นลุงของผู้ตายด้วยเนี่ยค่ะเขาก็เป็นเครือญาติกัน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงจริงแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขาไม่ได้อยู่ในงานแต่จากการสอบถามญาติญาติ
ทำให้รู้ว่านายธีรพงศ์หรือในเขียวเนี่ยนะ
จัดงานเลี้ยงปีใหม่ที่บ้านก็ชวนเพื่อนชวนญาติญาติมาดื่มมากินกัน
ซึ่งก็มีผู้ตายเนี่ยไปร่วมงานเลี้ยงด้วย
ผู้ตายเครื่องแก้วเหล้าลงพื้น
ตัวคนก่อเหตุก็เข้าไปตบหน้าก่อนสองครั้ง
แล้วก็บอกกับผู้ตายว่าอย่าทำแบบนี้ในงานที่เขาจัด
ผู้ตายก็ออกไปจากงานแต่กลับเข้ามาอีกครั้ง
เอาก้อนหินมาคว่างใส่ในงาน แล้วก็ถีบโต๊ะในงานล้มลง
จนทำให้คนก่อเหตุเขาไม่ใช่แค่ตบหน้าแล้ว
เขาเอาปืนไปเจาะยิงเลยอะค่ะ
รู้ยังมาทำงาน มันกระจัดในปีในน้องนี่ นั้นเนี่ยมาเลี้ยงให้กินกัน ถึงมันมาถึงกระตีบโต มันตบเอาโรคตีก้อนตีเรมตบโรคตีก้อนปัดแก้วเล่าถึงตบโรคตีถึงจ่ายกลับบ้าน

จริงแล้วภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คาดว่าสาเหตุในการยิงเนี่ย

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องมาก่อน
ดังนั้นณตอนนี้ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า

เพราะยังไงก็เป็นญาติกันเป็นคนรู้จักคนใกล้ชิดกันอยู่แล้ว
แล้ว ก็อยากจะ ให้มาขอขมาศพ ของผู้เสียชีวิตด้วย เลยว่า ใครเนี่ย
มาขอโทษภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วย
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็มีสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่คนเดียว
พอไม่มีสามีตัวภรรยากับลูกชายอีกหนึ่งคน

เขาเดินเข้าไปแล้วก็ดึงชายเสื้อ
แต่ผู้ยิงพูดหยาบ

เชื่อว่าน่าจะมีสาเหตุอื่น ค่ะมีน่า

พ่อเขียวคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา
ก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกับเมียเขา พ่อตาเขา
มันก็ชักปืนออกมาจะยิงพ่อตา

ฉันจะไม่เอาเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น
ตอนนี้คนก่อเหตุก็ยังหลบหนีอยู่นะคะ

ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายธีรพงศ์

ตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ตอนนี้คาดว่าก็น่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่อะค่ะ ครับ
ตำรวจยืนยันว่าวันสองวันนี้ได้ตัวแน่นะคะ
มีหลายที่นะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ ใช่
คือชอบจัดงานสังสรรค์ไง

พอเมากันก็ตีกันแทงกันฆ่ากันยิงกัน